คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของคดีดังที่เราตามกันต่อเนื่อง
คดีนี้ค่ะเป็นคดีกราดยิงชิงทองความคืบหน้า
ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะการตามล่าตัวคนร้าย
เหตุการณ์นี้ตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ผ่านมาแล้วเนี่ยสิบสองวันยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
แต่ก็มีข้อมูลต่างเพิ่มเติมมาเรื่อยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยทีมสืบสวนเองก็ยังเดินหน้าค่ะ
เอารองเท้าที่คล้ายกับรองเท้าที่คนร้ายใส่ในการก่อเหตุ
ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเอาไปตรวจสอบดู
เมื่อวานเนี่ยหอบใส่ถุงมาผู้ สื่อข่าวก็สงสัย ใช่
นี่รองเท้าที่คนร้ายใส่จริงหรือเปล่ารองเท้าคู่จริงหรือเปล่า
หรือเป็นเพียงรองเท้าของผู้ต้องสงสัย

หรือเป็นรองเท้าที่อาจจะซื้อมาใหม่
เพื่อมีการเปรียบเทียบกับรองเท้าของผู้ร้ายที่ใส่
ใช่ ค่ะเอออันนี้เป็นประเด็นเรื่องรองเท้านะ ยังมีเรื่องของการคุมตัว เอ๊ะยังไงกันแน่ ครับ
ผู้ต้องสงสัยเรียกว่าเป็นการเชิญตัวละกัน
คือพบตรบอกว่าเป็นการเชิญตัวไม่ได้ควบคุมตัวนะไม่ได้ไปจับตัว
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะตำรวจก็ยังเดินหน้าต่อเนื่องเลยนะคะ
ซึ่งทีมข่าวของเราก็ปักหลักที่จะรอรายงานข่าว
ที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวลบบุรีเพราะว่าตอนแรกก็มีข่าวไงคะ
ว่าผบตรเนี่ยจะมาแถลงความคืบหน้าแต่พอถึงเวลาปั๊บก็มีการแจ้งยกเลิก
ทีนี้มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสองนายขับรถมา
แล้วก็จอดที่อาคารสถานีตำรวจท่องเที่ยวที่จอดที่ข้าง
หลังจากนั้นขึ้นไปที่ห้องประชุมแล้วทีมข่าวของเรารายงานมาว่า
ลักษณะรองเท้าเนี่ยมันคล้ายกับที่รองเท้ามันคล้ายกับที่คนร้ายใส่ในวันก่อเหตุชิงทอง
อยู่ในถุงซิลอย่างดีเลยอะค่ะแล้วก็เอาถุงนี้ไปเก็บไว้ในรถ
แล้วก็ขับออกไปทีนี้อย่างที่บอกไงว่าเอ๊ะรองเท้านี้มันก็เลยเกิดเป็นคำถาม
รองเท้านี้มันเป็นของผู้ต้องสงสัยคนใดคนหนึ่ง
หรือว่าจะเป็นรองเท้าของคนร้ายตัวจริงหรือว่าเป็นรองเท้าใหม่ที่เอามาเปรียบเทียบ
ซึ่งตรงนี้ก็จะต้องเอาไปส่งให้ทางตรวจสอบเขาเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
จากนั้นพลตำรวจตรีณัฐพลสุขรสรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลบบุรี
ก็มีการออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าเรื่องของการติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
เขาบอกว่าการแต่งกายรูปภัณฑ์สันธารมันคล้ายกับคนร้าย
แต่เรื่องนี้จะต้องรอความชัดเจนจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

รวมถึงรองเท้าอาดิดาสที่เอามาตรวจสอบเนี่ยมันใกล้เคียงมาก
อันนี้ก็จะต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เหมือนกัน

อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ผบตรยกเลิก
การลงพื้นที่ติดตามคดีอย่างกระทันหัน

พบตรจะบินด่วนลงพื้นที่ลบบุรีอีกแล้ว
มาติดตามความคืบหน้านักข่าวก็รอว่าเอ๊ะ
ตกลงแล้วมีการจับกลุ่มตัวคนร้ายได้หรือยัง
พบจะลงด่วนแบบนี้มันต้องมีความคืบหน้าอะไร
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานตอนเย็นพบตรไม่ได้ลงพื้นที่ลบบุรีนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เรื่องที่ไม่ได้ลงพื้นที่
แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวขอให้อดใจรออีกนิดนึง
ตำรวจชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่หาข่าวเชิงลึกแล้ว
น่าจะมีข่าวดีในเร็วนี้
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยข้อมูลที่บอกว่าชุดสืบมีการคุมตัว
มีการเชิญตัวชายต้องสงสัยมาสอบปากคำแบบลับที่สถานที่แห่งหนึ่ง

ไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปในนั้น
นักข่าวก็เลยถามถามท่านว่าเอ๊ะท่านคะ
คือผู้ต้องสงสัยคนนี้ที่เชิญตัวมาให้ข้อมูลเนี่ย
เป็นคนเดียวกันกับผู้ต้องสงสัยที่ไปเชิญตัวที่หนองคายไหม

เรื่องนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าใช่คนคนเดียวกันหรือเปล่า
ผู้การจังหวัดมักจะไม่ค่อยตอบคำถามสื่อมวลชนมากเท่าไหร่นักนะฮะ
หรือว่าอาจจะบ่ายเบียงไปอีกทางหนึ่ง
คือผู้การจังหวัดบอกแค่ว่าไม่ได้มีการเชิญตัวมาตรวจสอบที่ลบบุรี
แต่เป็นการส่งเจ้าหน้าที่ไปเท่านั้น
ส่งไปอย่างไรขั้นตอนแบบไหน
ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยให้สื่อมวลชนนะครับ
แล้วก็เป็นการตรวจสอบทุกอย่างตามหลักนิติวิทยาศาสตร์
นี่คือคำให้สัมภาษณ์ของผู้การจังหวัดนะครับ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตนั้นนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายจักรพันชูเพชร
ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
พร้อมด้วยนางสาวสุชาดาเจตนาวนิช
ประกันสังคมจังหวัดลบบุรีเดินทางไปมอบเงินช่วยเหลือ
แก่ทายาทของนางสาวธิดารัฐทองทิพย์หรือว่าคุณกวาง

แล้วก็ครอบครัวของนายธีรชัดนิ่มมารอปภ.

โดยครอบครัวของคุณกวางนางสาวธิดารัฐ
ซึ่งเป็นพนักงานได้รับเงินค่าทำศพ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท
ทดแทนรายเดือนกรณีเสียชีวิต เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท
แล้วก็เงินบำเน็ตชราภาพ สามหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับ
รวมทั้งหมดแล้ว เก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน กว่าบาท
ขณะที่ครอบครัวของนายธีรชัด
ซึ่งเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
จะได้รับเงินค่าทำศพ สามหมื่นสามพันหกร้อย บาท
เงินทดแทนปลายเดือนกรณีเสียชีวิต เจ็ดแสนเก้าพันแปดร้อย บาท
และเงินบำเน็ตชราภาพอีก ห้าหมื่น กว่าบาท
รวมทั้งสิ้น เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ
ส่วนทางด้านคุณพ่อของนายธีรชัด
ที่เป็นรอปภหนึ่งในผู้เสียชีวิต
พ่อก็บอกว่าตอนนี้ผ่านมาสิบสองวันแล้วยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลย
แต่ยังไงก็ตามยังเชื่อมั่นฝีมือของตำรวจไทยค่ะ
เพราะว่าท่านผอบตรก็ลงมาดูแลคดีนี้ด้วยตัวเอง
ถึงแม้ว่าตัวคุณพ่อยังจะหวั่นอยู่บ้าง
แต่พ่อบอกว่าก็ยังให้เวลาตำรวจทำงานก่อน
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจก็พยายามรวบรวมหลักฐานต่าง
ให้มันรัดกลุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะฟังคุณพ่อค่ะ ที่ เร่งรัดหน่อยนะฮะเร่งรัดหน่อยแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ไปกดดันนะ แต่เราก็ขอให้กำลังใจแต่ว่า มันวันเวลาก็ล่วงเลยมาเยอะแล้วเนาะ อืมก็ขอให้เจ้าหน้าที่ จับตัวเร็วๆอืมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนยังไง อืมก็ขอ ให้
เอามาดำเนินการให้ได้ แล้วคุณพ่อก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราด้วยนะคะ

ตอนนี้พ่อก็เริ่มทำใจได้บ้างแล้วหลังจากที่สูญเสียลูกชายไป
เพราะว่าหลังจากสูญเสียลูกชายไปตัวคุณพ่อเนี่ย
ก็เปรียบเสมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นเสาหลัก
ต้องเป็นหลักให้คนอื่นได้สู้ต่อไป
แล้วก็ต้องรีบสร้างความเข้มแข็งให้กับคนในครอบครัว
หลังจากนี้นะคะคุณพ่อบอกว่าจะเอาเงินที่ได้เนี่ย
ไปใช้เลี้ยงดูลูกหลานที่เป็นลูกของนายธีรชัดต่อไปด้วยนะคะ